กลายเป็นข่าวดราม่านะคะแล้วก็ผัวพันแวดวงบันเทิง

จากคนที่เขาบอกว่าสนิทกับนักการเมืองดัง

แล้วไปถ่ายคลิปนะคะเชิญชวนโอ้ให้แบบว่าไปซื้อหน้ากากอนามัยค่ะคุณผู้ชม
กลายเป็นข่าวดังค่ะไม่เชื่อไปลองฟังคลิปนี้ดูอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
พี่เล็กนะฮะแล้วก็ทีมงานนะครับ อันนี้ก็จะมีพี่พี่ตองเจือครับนะฮะในกล้องนะฮะนะครับพักพวกกันนะครับ
นะฮะอันนี้ทีมงานผู้กำกับนะฮะ

ช่วยกันหน่อยนะครับถ้าใครมีของนะครับเพราะว่าคนเดือดร้อนเยอะครับ
อยากให้เขารู้สึกตัวเองปลอดภัยนะครับก็อย่าคิดราคาแรงจนเกินไป
โหตายแล้วกลายเป็นเรื่องลามปามไป

เพราะว่าคนเข้าใจนะคะว่าทั้งพี่เล็กแล้วก็พี่พีชเนี่ยรู้จักกับชายหนุ่มคนนี้ที่ชื่อบอยที่ว่าตามข่าวเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ค่ะพี่เล็กไอศูนย์รีบชี้แจงเลยนะคะ
ว่าจริงแล้วเนี่ยวันนั้นเขาไปถ่ายละครเรื่องทะเลเดือดของอาหลองนะคะ
แล้วปรากฏว่ามีชายคนนี้เดินเข้ามาเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มาบอกว่าเฮ้ยแบบพูดเชิญชวนให้หน่อย
เขาก็พูดให้นะคะเพราะว่าเหมือนแบบสถานที่ถ่ายที่พัทยา
ใช่แล้วก็เชิญชวนให้คนแบบว่าใครมีหน้ากากอนามัยก็ให้มาบริจาคหน่อย
แล้วก็อย่าขายกันแพงเกินอย่างที่พูดเมื่อสักครู่นี้
ซึ่งพี่เล็กยืนยันบอกนะคะบอกไม่รู้จักวันนั้นแหละนะคะ
คือรู้จักจริงนะคะเขาทำธุรกิจเปิดร้านอาหาร
แต่ไม่ได้เกี่ยวพันธุ์อะไรเลยนะคะไม่ได้ทำธุรกิจหน้ากากอนามัยด้วยกันค่ะ
ส่วนตัวเนี่ยคงไม่ไปแจ้งความเอาผิดใครนะคะเพราะว่าไม่ได้เสียหายอะไรค่ะ

ทนไม่ไหวค่ะคุณผู้ชมวันนี้เจอสดร้อนเลยค่ะ
เพราะว่าต้องออกมาชี้แจงตัวเองเดือดร้อนนะคะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งความที่สอนออ่อนนุษย์
โทษฐานที่ทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะก็เสียหายชื่อเสียงด้วยนะคะ

ที่บ้านนี่ยังหาซื้อหน้ากากกันอยู่เลยบางอันที่ใช้นี่ยังไม่ผ่านมาตรฐานเลย
พี่เล็กโชคดีนะผมไม่รู้ว่าพี่เล็กเป็นยังไงหรือว่าพี่เล็ก จะคุยยังไงกับใคร
ถ้าพี่เล็กโอเคแล้วก็ ปลอดภัยก็ต้องมาแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อประชาชน
พี่ก็ต้องรีบออกมาไวเนอะเพราะว่าความเข้าใจผิดของคนเวลามันไปแล้วเนี่ย
ถามว่ากลับมาได้ไหมก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะลำบากเหมือนกัน ค่ะ ทราบว่าเดี๋ยวพี่เล็กจะออกสื่อนะคะ มาชี้แจง
ค่ะทราบว่าเดี๋ยวพี่เล็กจะออกสื่อนะคะมาชี้แจงคลิปทราบกัน